ก่อนจะลงช่วยทีมซัปโปโรบุกไปเยือนคาวาซากิฟอนตาเร่ในศึกเจลีกวันพรุ่งนี้ โดยรถคันนี้ครับ ผู้ผลิตรถยนต์ชื่อดังอย่างจี๊ปนะครับ
ตัวท็อปสีขาวมูลค่า สามล้านสองแสนเยน
เป็นเงินไทยก็ล้านกว่าบาท
แต่ถ้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ราคานี้แน่ครับ
แล้วก็จะได้ทะเบียนนะครับทะเบียนรถหมายเลขสิบแปด
จีฟเนี่ยก็ให้การสนับสนุนเรื่องรถกับทางชนะทิพย์
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว

รุ่นหนีตกชั้นปีนี้มาเป็นทีมหัวตารางครับ
อีกหนึ่งคนที่ค้าแข้งต่างแดนแล้วก็ได้รับการยอมรับ
นั่นคือกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
หรือว่าดิวิชั่นสองของเบลเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่
หนึ่งหนึ่ง ตองว่าดีใจนะครับที่ได้รับการยอมรับ
แต่เขานั้นอยากจะพัฒนาต่อไปเพื่อทำให้ได้ดีในทุกด้าน
รวมไปถึงการฝึกซ้อมกับทีมด้วย